ฟ้าวคักฟ้าวแน่เช้านี่โอ้โห
ยจะไปเฮ็ดงานทันอยู่บ่เนี่ยผมก็ได้ซ้ำนี่แหละคิ้วก็ได้ข้างเดียว
โอ๊ยเฝ้าเฝ้าเฝ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
กลับมาค่ะจากอุบลมาถึงตอนตีสามนี่เอง
นี่ก็ยังไม่ได้นอนเลยนะคะอาบน้ำแล้วก็พุ่งออกมาเลย
เพราะว่าต้องรีบไปทำงานแถวสุขุมวิทมันไกลนะคะ
แล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะไปยังไงพี่วินก็โอ้โหพี่
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันแป๊บนึงนะดูเรื่องของสภาพอากาศก่อน
คุณผู้ชมออกจากบ้านวันนี้อย่าลืมปิดหน้าต่างด้วยนะคะ
เพราะว่าพายุฤดูร้อนเดี๋ยวเขาจะเข้ามาจัดการบ้านของคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าดูจากนี้โอ้ยยอมความร้อนเนี่ยมันยังคงอยู่ในประเทศไทย
มันร้อนแล้วก็บวกกับชื้นและแถมตอนนี้ค่ะ
ลมหนาวจากประเทศจีนพัดเข้ามาทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
มันบวกกันเกิดความปั่นป่วนกลายเป็นพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ส่วนช่วงเวลานี้มีฝนที่จุดไหนบ้างเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะ
เอาตอนนี้นะตีห้าห้าสิบเอ็ดน่ะตีห้าห้าสิบเอ็ดตอนนี้แถวแถวพะเยาน่านแพร่เชียงราย
น่าจะมีฝนนะและเป็นฝนฟ้าขนองด้วยเพราะว่ามีความเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีส้ม
อกจากนี้แถวแถวภาคตะวันออกตรงนู้นนะคะเริ่มมีเมฆที่มันก่อตัวแล้ว
ภาคใต้ก็เหมือนกันภาคใต้ใต้แถวแถวสงขลาน่าจะมีฝนนะ
ช่วงนี้คุณผู้ชมรายงานกันเข้ามาหน่อยนะว่าดิฉันแม่นหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เอาส่วนช่วงเช้าคือตอนนี้เป็นเช้ามืดขยับขึ้นไปคำว่าเช้าคือประมาณเจ็ดโมงแปดโมง
ฝนมาแล้วเป็นฝนฟ้าคะนองด้วยตรงนั้นนะคะภาคกลางตอนบนแล้วก็ปัดไปแถวแถวภาคอีสานตอนบน
หลังจากนั้นสายๆ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงฝนมาอีกกระจายทุกพื้นที่เลยทีนี้คุณ
เริ่มตั้งแต่ภาคกลางเนี่ยภาคกลางตอนบนลากยาวลงมาไหลไปสู่ตะวันออก
แล้วก็มีชายฝั่งภาคใต้ด้วยแถวฝั่งของที่ติดอ่าวไทยอะค่ะ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายมันก็จะเป็นฝนแบบนี้แหละค่ะลากยาวไปตลอดทั้งวัน
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลางตอนล่าง
ฟ้าฝนแรงหน่อยนะวันนี้อย่างที่บอกไปอย่าลืมปิดหน้าต่างออกจากบ้านด้วยค่ะ
สำหรับฝนที่ตกลงมาแบบนี้ภาคใต้จะเห็นว่ามันไม่ได้หนักเท่าตอนบนของประเทศ
มันก็เลยไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่อะค่ะทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูง
สูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
อุณหภูมิความร้อนช่วงนี้ มันไม่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วฮะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแดงแป๊ดเลยสัปดาห์นี้กลายเป็นสีเหลืองเหลือง
เพราะฝนตกลงมาดับร้อนอุณหภูมิน่าจะไม่เกินสามสิบห้าองศาเซลเซียส
แล้วพายุล่ะช่วงนี้เขาจะเข้ามาไหมเพราะว่าเราดูข่าวไงประเทศฟิลิปปินส์
เห็นใจนะส่งกำลังใจไปให้นะคะ เช็คแป๊บ ไม่มี
ไม่มีการก่อตัวของพายุเกิดขึ้นเลยนะคะในมหาสมุทรแปซิฟิก
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ประเทศไทยปลอดภัย